ทุกผู้ชมครับดูเรื่องนี้หน่อยไม่รู้ว่าจะเป็นทุกขลาบหรือเปล่าอ่าหรือว่า
ถ้าเกิดว่ามีความผิดจริงก็ต้องรอการไต่สวนสอบสวนทางคดีนะฮะ
ถ้าไม่ผิดก็ถือว่าโอ้โหทุกขลาบจริงเสียคนนี้นะถูก
ลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งได้เงินหกล้านบาทแต่มีคนแจ้งความว่า

นี่ฮะวันนั้นไปขึ้นเงินรางวัลได้รางวัลเนี่ยโอ้โหนี่ยังยิ้มอยู่เลย
แต่วันนี้เนี่ยบอกว่าโอ้โหอะไรกันนี่มาแจ้งว่าผมเนี่ยเป็นเป็นคนที่ไปฆ่าคนตาย
คือในตัวของเขาเนี่ยในมุมของเสียคนนี้เขาบอกว่า
ทางฝั่งที่แจ้งเนี่ยเห็นว่าเขาถูกรางวัลที่หนึ่งแล้วอยากจะได้เงินเยียวยาอะไรพวกนี้หรือเปล่า
นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรมเนี่ย
นี่ฮะมาดูคดีเรื่องนี้ให้กับนายประสาทแรงทองอายุห้าสิบสามปี
ที่มาร้องขอความเป็นธรรมที่กองปราบราม
บอกว่าถูกกลุ่มบุคคลมาแจ้งความแล้วก็ร่วมกันปรักปรำ
จนต้องตกเป็นผู้ต้องหาในคดีทำร้ายร่างกายผู้อื่น
จนเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตาย
นี่ฮะ เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นที่ สุรินทร์นะ

อ่าคดีอยู่ที่สพสังขสุรินทร์
แต่มาร้องขอความเป็นธรรมทางคดีที่กองปราบปรามที่กรุงเทพ
แล้วบอกเอาพยานหลักฐานมายืนยันเยอะไปหมดเลย

ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราได้คุยกับคุณประสาทนะฮะ
นายประสาทแรงทองอายุห้าสิบสามปี
หรือว่าเสียประสาทก็ได้นี่นะครับ
คือเขาบอกว่าเขาเนี่ยถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งงวดสิบเจ็ดมกราคมสองห้า

ก็ผ่านมานะจนถึงธันวาคมหกสี่
อยู่ดีมีหมายเรียกของตำรวจสพสังขะจังหวัดสุรินทร์มาที่บ้าน
บอกว่าให้ไปรับทราบข้อกล่าวหาทำร้ายร่างกายผู้อื่น

เจ้าหน้าที่เนี่ยอ้างว่ามีญาติของผู้ตายที่ชื่อ
นายพลวัฒน์วงธานีอายุ๒๙
เป็นชาวบ้านตะบนขบอำเภอสังขะที่สุรินเนี่ยไปแจ้งความ
ว่าคุณประสาทเนี่ยไปทำร้ายนายพลวัฒน์
จนเขาบาดเจ็บสาหัสแล้วก็เสียชีวิต

เขาไม่ได้รู้จักอะไรมาก่อนเลยไม่มักคุ้นเลย
แล้วบอกกับผู้สื่อข่าวของเราบอกว่าเมื่อสิบห้าธันวาคมปีหกสี่
วันนั้นไปร่วมงานศพของญาติที่ตำบลบ้านขบ
ไปถึงบ้านพี่สาวตอนเที่ยงคืน
บ้านพี่สาวอยู่ติดกับบ้านของนายพลวัตรผู้ที่เสียชีวิต
ถัดไปเป็นบ้านของญาติที่ไปร่วมงานศพ
โมงเช้าของสิบเก้าธันวาคมหกสี่ทำบุญใส่บาทเสร็จ
ก็พาลูกชายอายุสิบห้าไปเยี่ยมแม่ยายแล้วก็เดินทางกลับบ้านที่สมุทรปราการ
ที่สุรินในบ้านแม่ยายกลับมาบ้านที่สมุทรปราการ
มาถึงบ้านตอนหนึ่งทุ่ม ผ่านมาหนึ่งสัปดาห์ก็คือช่วงยี่สิบห้า ยี่สิบหกธันวาคม
ญาติญาติที่สุรินเนี่ยโทรมาบอกบอกนี่ประสาท
ชาวบ้านเขาลือกันนะว่าเธอกับลูกชายเธอเนี่ยนะ
แล้วก็หลานชายคนหนึ่งไปทำร้ายพลวัตรจนเขาเจ็บสาหัสแล้วก็เสียชีวิต
มกราคมนะฮะข้ามปีมานะครับ
ญาติของพลวัฒน์ที่เสียชีวิตไปแจ้งความที่สพสังขะ
กล่าวหาว่าเสียประสาทเป็นคนก่อเหตุทำร้ายเขาจนเสียชีวิต
เสียประสาทบอกโอ้โหผมงงมากว่าเกิดอะไรขึ้น
ผมแค่ไปงานศพของญาติ
พอกลับมาบ้านเอ้าถูกแจ้งข้อหาว่าทำร้ายร่างกายคนจนเสียชีวิต
โทรศัพท์เช็คได้ใช่ไหมถ้าถึงที่สุดเช็คได้ใช่ไหม ว่าเราอยู่ในที่เกิดเหตุจริงไหม เนี่ย พี่ก็ว่าเอ๊ะสมัยนี้มันมันมันมันทำได้เหรอแล้วไอ้ไอ้หลักฐานเท็จเนี่ย พี่ก็มั่นใจตรงนี้ไงพี่พร้อมให้เช็คได้นะว่าพี่อยู่ตรงไหนอะไรเงี้ย มั่นใจตรงนี้ใช่แล้วกับกับน้องไอ้มูลเหตุที่ว่าเราจะไปทะเลาะน้องอะมันก็ไม่มี
เราไม่เคยที่ว่าไปทะเลาะกับเด็กพวกนี้เลย
กับแม่เขาแต่ก่อนก็ จะสนิทด้วยนะกับแม่เขา

ไม่รู้เลย ใช่

เพราะเสียประสาทเขาบอกเขาไปสุรินทร์ในพื้นที่บ้านของผู้ที่เสียชีวิตเนี่ยวันที่สิบห้า
วันที่สิบห้าธันวา แล้วกลับมาสิบเก้าธันวา
เอาปลายปลายธันวาเขามีร่งมีเรื่องอะไรกันเนี่ย

ท่านผู้ชมครับคือเสียประสาทยืนยันว่าไม่ได้ลงมือไม่ได้ทำอะไรด้วยนะครับ
ไทม์ไลน์ตัวเองชัดเจนไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเลยไม่เคยบาดหมางกันด้วย
เชื่อว่ามีชาวบ้านเนี่ยรู้เรื่องที่ตัวเขาถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งหรือเปล่า
ก็เลยเหมือนกับเป็นขบวนการในการที่จะเรียกเงินเยียวยาจากเขาหรือเปล่า
คนเยอะแยะทำไมเขาไม่ใส่อะทำไมมาใส่พี่อะ ใช่ไหม
เพราะว่าพี่มองแล้วมันเหมือนว่าน่ะเด็กพวกนี้มันใส่ความพี่ไม่ได้นะ
มันมีมันมีขบวนการอยู่ข้างหลัง ที่หวังจะเอาตบทรัพย์พี่อะ
เฉพาะครอบครัวนี้มันคิดเรื่องแบบนี้ไม่ได้หรอกมันต้องมีคนคือที่พี่มองคนแรกเลยคือ
หนึ่งเพราะอะไร ใช่ เพราะว่าครอบครัวนี้มันอยู่ใต้อานัตของ
ใช่เราก็ไม่ได้เกลียดชังกับครอบครัวเขานะ
แต่คิดอีกคนเบื้องหลังที่เอาน้องมา

อ้าวก็ต้องฟังอีกฝั่งหนึ่งด้วยนะครับทุกผู้ชมครับ

หมู่บ้านภูนทรายนะฮะตำบลบ้านขบ

ได้คุยกับพี่สาวของผู้ตาย
พี่สาวชื่อคณิตถาน้องชายชื่อพลวัฒน์
นี่นะฮะพี่สาวเนี่ยบอกว่า
น้องชายถูกทำร้ายร่างกายจนเสียชีวิตนะ
หลังจากที่น้องเสียชีวิตเนี่ยที่ถูกทำร้ายเนี่ย
เพื่อนของน้องชายมาบอกยืนยันว่า
นายประสาทนั่นแหละเป็นคนใช้ให้ไปตามน้องชายไปหาที่บ้าน
ตอนบ่ายสิบเก้าธันวาคม ค่ะ
ซึ่งเสียประสาทเขาบอกเขากลับสิบเก้าธันวานี่
พี่สาวบอกเพื่อนของน้องเนี่ยบอก
เสียประสาทให้ไปหาที่บ้านตอนสิบเก้าธันวาคมบ่าย
จากนั้นมีเพื่อนเนี่ยไปแบกน้องชายกลับมาจากบ้านนายประสาท
พบว่าบาดเจ็บบาดเจ็บหนักต้องเข้าโรงพยาบาล

ตอนที่อยู่ที่โรงพยาบาลน้องชายบอกกับเธอแล้วก็พ่อกับแม่
ว่าคนที่ทำร้ายคือนายประสาท
บอกว่าโกรธแค้นน้องชายที่ไปคุยกับหลานสาวของนายประสาท
เขาให้คนนึงมาเรียกน้องชายไปว่าแง๊บ
เข้าไปหาพี่ศาสตร์หน่อยพี่ศาสตร์เรียกเออเขาน้องชายก็เลยเดินเข้าไปในบ้านของเขา
พอนานเพื่อนเขาก็เลยสงสัยว่าทำไมไปนานจังอะไรแบบนี้
เขาก็เลยเดินเข้าไปหาเขาก็เห็นน้องชายสลบเหมือดอยู่นั่น

ผู้ถูกกล่าวหาหรือกระทำให้น้องชายถึงแก่ความตาย

ถ้าพี่ไม่ผิดจริงพี่ก็ไปหาตำรวจนะ
ใบชนสูตรสองใบกับใบผ่าชนะสูตรศพ
ตอนนี้อยู่กับตำรวจค่ะค่ะตำรวจเขาก็รู้ดี
ไม่มีใครไปกันแกล้งเขาอะไรทั้งนั้น
พี่สาวคนตายยืนยันว่าไม่ได้มีขบวนการกลั่นแกล้ง ค่ะ
ก็ถ้าเกิดว่านายประสาทไม่ผิดก็สู้คดีกันไป
ท่านผู้ชมครับเราไปตรวจสอบรายงานของเจ้าหน้าที่นะ
ยี่สิบเจ็ดมกราคมที่ผ่านมาเนี่ยฮะผลชนะสูตรเบื้องต้น
การเสียชีวิตสาเหตุเนี่ยนะฮะของนายพลวัตรที่เสียชีวิตเนี่ย
เป็นเรื่องของการบาดเจ็บในช่องเยื่อหุ้มปอดขวา
โดยกลไกการกระทบกับของแข็งไม่มีคมที่ชายโครงขวา
ส่วนอาการปอดติดเชื้อของผู้ตายน่าจะเกี่ยวกับการบาดเจ็บ
ไม่ใช่โรคประจำตัวที่เป็นโรคปอด
เพราะฉะนั้นคือถ้าไม่ถูกทำร้ายจะไม่เสียชีวิต
แต่ที่ครอบครัวมั่นใจว่าเป็นนายประสาทก่อเหตุ
ก็คือคลิปวีดีโอที่น้องชายพูดแต่พูดกับพี่สาว

พูดกับพี่สาวก่อนตายขณะยังมีสติว่าคนทำคือใคร

พูดเป็นภาษาเขาเรียกภาษาสวยอะ
ทีมข่าวเราก็ให้ชาวบ้านที่พูดภาษาส่วนนี้ให้
เขาก็แปลใจความประมาณว่า
วันนั้นไปงานศพญาติมีคนบอกว่าเนี่ยนายคนนี้ให้ไปหาที่บ้าน
ผู้ตายก็ไปหาได้เจอกับผู้ก่อเหตุ

พบหน้ากันก็ถามว่าไปคุยแชทกับหลานสาวเขาเหรอ
ซึ่งเขาก็ยืนยันว่าไม่ได้คุยไม่เคยคุย
เพราะเขียนหนังสืออ่านหนังสือไม่ออก
แล้วมีการลงไม้ลงมือกันเกิดขึ้น

เราลองแกะก็จะประมาณเนื้อหาที่บอกไปนะครับ
เรื่องนี้นะครับทางเจ้าหน้าที่กระทรวงยุติธรรมจังหวัดสุรินทร์พร้อมกับภูมิกับการสภ.สังขะ
วันนี้เนี่ยก็เดินทางไปเยี่ยมครอบครัวผู้เสียชีวิตนะครับ
แล้วอธิบายขั้นตอนการทำงานในเชิงการสืบสวนสอบสวนคดีให้ฟังนะครับ
พันธุ์ตำรวจเอกจุลทะจันทนะภูมิกับการสพสังขะบอกว่า
หากฝ่ายผู้ต้องหามีพยานหลักฐานยืนยันความบริสุทธิ์
ก็สามารถนำมาให้พนักงานสอบสวนเพื่อต่อสู้คดีได้อย่างเต็มที่
ยืนยันว่าจะให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่าย
หลังเกิดเหตุพนักงานสอบสวนได้ลงพื้นที่
เก็บภาพจากกล้องวงจรปิดที่บ้านญาติของนายประสาทไปตรวจสอบแล้ว
ภูมิกับการสพสังขะยืนยันว่าเรื่องนี้
เดี๋ยวจะดำเนินการตามขั้นตอนและให้ความเป็นธรรม
เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวว่าฝ่ายไหนจะไม่ได้รับความเป็นธรรมประมาณอย่างนั้น